คุณผู้ชมครับตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมามาจนถึงวันนี้
ถ้าหากติดตามข่าวสารคงจะได้เห็นภาพข่าวความแปรปรวน
สภาพอากาศทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศ
แน่นอนครับสิ่งที่ตามมาก็คือความสูญเสียทั้งชีวิตแล้วก็ทรัพย์สิน
และนี่คือสิ่งที่ยังคงต้องจับตาต่อไปนะครับ
ในวันนี้เราจะมาย้อนกลับไปดูนะครับว่าตลอดเจ็ดวันที่ผ่านมา
ของเราใบนี้จุดไหนต้องเจอกับภัยทางธรรมชาติอะไร
แล้วก็เกิดความสูญเสียอะไรเกิดขึ้นบ้าง
เริ่มต้นที่แรกครับที่ทิเบตที่นี่เนี่ยนะครับต้องเจอกับฝนตกติดต่อกันหลายวันนะครับ
และจากฝนตกนี่เองทำให้มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งเขาหลบอยู่ในอุโมงครับ
หลังจากฝนตกอย่างหนักดินบริเวณดังกล่าวรับน้ำไม่ไหวนะครับ
ถล่มลงมาทำให้มีผู้เสียชีวิตแปดคน
และคาดการณ์ว่าฝนที่ตกในบริเวณดังกล่าวมีโอกาสตกต่อเนื่อง

ใกล้บ้านเรากันบ้างนะครับที่บริเวณทางตอนกลางของอินโดนีเซีย
ที่นี่ก็ต้องเผชิญกับพายุฝนเช่นเดียวกัน
จากเหตุการณ์ดังกล่าวก็ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันดินถล่ม
และที่น่าสลดนะครับมีผู้เสียชีวิตมากถึงสามร้อยห้าสิบหกคน
ศูนย์หาย ยี่สิบหก คนบาดเจ็บอีก สิบสี่ คนที่มีตัวเลขเยอะขนาดนี้
เนื่องจากที่ระหว่างชาวบ้านกำลังช่วยกันทำความสะอาด
ถนนหนทางที่เต็มไปด้วยกองดินกองเห็นจู่
ก็มีดินขนาดใหญ่ถล่มลงมาจนทำให้ตัวเลขผู้เสียชีวิตพุ่งสูงดังกล่าวนะครับ
ส่วนที่คลิฟอร์เนียครับนักผจญภัยกว่า สี่ร้อย คน
ที่ตอนนี้กินพื้นที่ไปแล้วกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมดก็คือ หนึ่งหมื่นแปดพัน ไร่นะครับ
โดยทางการต้องใช้เครื่องบิน สิบสี่ ลำเข้าช่วยดับไฟป่าในครั้งนี้
พร้อมอพยพประชาชนออกจากพื้นที่
นอกจากนี้เองในฝั่งตะวันตกของสหรัฐอเมริกานะครับในเขตอริโซนา
ประชาชนต้องเผชิญกับอากาศที่ร้อนจัด
จากเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้ว สี่ คน
ความร้อนในครั้งนี้ทำให้เกิดไฟป่าในรัฐแคลิฟอร์เนีย รัฐนิวเม็กซิโก รัฐแอริโซนา
และทำให้ต้องมีการอพยพประชาชนไปยังพื้นที่ปลอดภัยครับ
ไปดูกันที่แถบทะเลทรายกันบ้างนะครับ
เป็นบริเวณทะเลทรายทางตอนเหนือของเขตไนเจอร์
จู่กลับมีฝนตกลงมาอย่างหนักผิดปกติ
วัดปริมาณน้ำฝนได้ แปดสิบห้า มิลลิเมตรภายใน สอง ชั่วโมง

เกือบเท่ากับปริมาณน้ำฝนที่ตกรวมตลอดทั้งปี
ก็คือ๑๐๐ไปจนถึง๑๓๐มิลลิเมตร
ทำให้ประสุทธิ์แล้วก็แพะหลายพันตัวล้มตาย
บ้านเรือนร้านค้าได้รับความเสียหาย
จากเหตุการณ์ดังกล่าวก็ทำให้มีผู้เสียชีวิต สาม คนนะครับ

โดยเฉพาะต้นสัปดาห์กรุงเทพมหานครครับ

มีลมหอบกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่มาเทในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ

จากเหตุการณ์ดังกล่าวก็ทำให้ถนนสายหลักสายรองกลายเป็นคลองทันที
รถโดยสารใช้ความเร็วได้ไม่เกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
นี่คือความแปรปวนของสภาพอากาศรวมไปถึงภัยพิบัติที่เกิดขึ้น
ทั่วทุกมุมโลกที่นำมาให้กับทุกท่านได้ติดตามกันในค่ำคืนนี้นะครับ
แน่นอนสิ่งเหล่านี้ยังคงต้องติดตามกันต่อไป
การตรวจสอบสภาพอากาศนั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญต่อการดำเนินชีวิตในระยะนี้นะครับและทั้งหมดนี้คือ